บอกเลยว่าข่าวแรกวันนี้ขอพูดเรื่องความฝัน
คุณเคยฝันไหมฝันดีหรือฝันร้ายหรือว่าเคยฝันเห็นตัวเลขหรือเปล่า
นี่ดิฉันครบทุกอย่างที่คุณพูดมาเลย
ฝันดีก็เคยฝันร้ายก็เคยเห็นตัวเลขก็เคยมาแล้ว
บ้านนี้เหมือนกันอุ้งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเนี่ย
อยู่บ้านกับครอบครัวญาติพี่น้องก็มีเรื่องตัวเลขมาฝากแฟนเหมือนกัน
เรื่องตัวเลขที่ว่าคืออย่างนี้คุณผู้ชม
ฉันจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้พ่อการชัย
คุณพ่อฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะไปที่บ้านของน้อง
ไปเจอกับคนขายลอตเตอรี่พอดีก็เลยถามหาตัวเลขที่พ่อฝัน
พ่อการชัยเนี่ยฝันว่ามีคนมาเขียนให้เลขแบบชัดๆจัดๆจวดๆไปเลย
ซึ่งเลขในฝันก็คือแปดห้า
ก็เลยถามพ่อค้าว่าพ่อค้าพ่อค้ามีแปดห้าสามจริงพี่แจ๊ค

ไปมันสามสิบล้านแล้วมันมีเลขตรงกันพอดีที่ฝันคุณผู้ชม
งานนี้ทางคุณพ่อการชัยก็เลยนำลอตเตอรี่ที่ได้นะไปให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง
พ่อเขาแซวด้วยว่าโอ๊ยขอเงินจ่ายค่าลอตเตอรี่แน่

อนะคะพร้อมกับถามว่าพ่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ย
น้องอิงก็รีบตอบทันทีเลยว่าถูกแล้วเอาเงินมาแบ่งน่ำกันเด้อ
พร้อมกับโชว์ลอตเตอรี่ให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยนะคะ
ซึ่งเลขที่น้องถืออยู่ในมือก็คือ

แปดห้าสาม หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าสาม เออนะคะ โอ้
ทำเอาแฟนเข้ามาคอมเมนต์แฮงหมานให้กับพ่อเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ไม่ใช่อะไรอวยพรถ้าพ่อถูกเราก็ถูกเหมือนกัน
เพราะเราก๊อปปี้พ่อมาแล้วโอ้โหมิติใหม่แปดห้า
ฝันปุ๊บเจอแผงลอตเตอรี่เห็นปั๊บเออนะคะ

ล้านนะถ้าถูกขึ้นมาตรงจวดนะ
วันจันทร์รู้กันเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ